คุณตาเนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์พาหลานสาวไปส่งที่โรงเรียน

แต่ว่ารถบรรทุกขนคนงานมาไม่หยุดครับ
แล้วลากไปทั้งมอเตอร์ไซค์ลากไปทั้งคุณตา

งานก่อสร้างพุ่งชนรถจักรยานยนต์ในซอยพร้อมศรีหนึ่งถนนสุขุมวิท
ต้องชนยังไงต้องลากไปยังไงถึงเป็นแบบนี้ เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองราย
ครับเป็นคุณตาแล้วก็หลานสาวห้าขวบคุณผู้ชม หลานห้าขวบ
หนูน้อยนะครับกำลังจะไปโรงเรียน
คุณตาคุณยายนะฮะก็พาซ้อนรถจักรยานยนต์มา
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามปกติพอถึงไฟแดง

ครับซึ่งสัญญาณขึ้นนะครับเป็นไฟเหลือง
คือถึงที่สัญญาณไฟจราจรมันเหลืองใช่ไหม
รถจักรยานยนต์ก็ชะลอ ชะลอเตรียมจะจอดเพราะมันจะไฟแดงไง ค่ะ
ไฟเหลืองแปลว่าเตรียมที่จะหยุดท่านก็จะหยุด
แต่รถบรรทุกไม่หยุดฮะ ไม่ชะลอเลย
เข้ามาชนเปรี้ยงเขาให้ครับ
ตอนแรกรถขับมาเขาจะไปส่ง หลานเด็กนักเรียนไปโรงเรียน
แล้วพอนี้ จังหวะมันเป็นไฟเหลืองมันไฟมันจะแดง ครับ
แล้ววันนี้มอไซค์เขาก็เบรกเบรกเสร็จ
แต่รถข้างหลัง เขาไม่เบรก เขาพุ่งลูดมาเลย
แต่มีคนอยู่ข้างหลังนะก่อนชนอะ
เขาบอกว่าเบรกเบรกแตกแต่จริงเบรกไม่แตกครับเขาเมา เมาด้วยครับ อ่านี่พี่วินก็มาเล่าให้ฟังนะครับโอ้โหบริเวณนี้ ปู่ของ
เด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตยอมรับว่าตอนนี้ครอบครัวเสียใจมากนะครับ
คือเขาเนี่ย เป็นลุงของพ่อเด็กตอนนี้เนี่ยทำได้เพียงปลอบใจหลานชาย

แล้วหลานชายก็รักลูกสาวคนนี้ซะละเกินล่ะครับคุณผู้ชม
มันก็เสียใจนะพูดตรงผมเห็นรูปแล้วผมก็เสียใจ

ปลอบใจหลานผมผู้ชายผมมีลูกคนเดียว หลานไอเหลนผมเนี่ย เขาก็เลิกกับแม่แม่เขาหลานเนี่ย มันลูกมันไปกำพร้าด้วยเรื่องเรื่องนะครับ โอ้ครับ
คุณผู้ชมครับ แล้วก็ศพของน้อง อิสฮัทนะครับ
อายุห้าขวบ ไปทำพิธีฝังนะครับ
ตามหลักศาสนาอิสลามนะครับ
ที่มัสยิดบ้านดอนซอยสุขุมวิทสี่สิบเอ็ดครับ

มาร่วมงานบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ขณะที่พ่อของหนูน้อยผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
ยังไงก็ตามจะดำเนินคดีกับคนขับรถบรรทุกให้ถึงที่สุดครับ